มีการตั้งคำถามในโลกโซเชียลมีเดียว่า
ตัวเธอได้ออกมาชี้แจงแล้วนะคะพร้อมกับขอโทษและบอกว่าเป็นเพียงมุมกล้องค่ะ
จากกรณีที่โลกออนไลน์นะคะเกิดกระแสการแชร์โพสต์จากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง
ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความระบุว่า
ถามค่ะ ติดแฮชแท็กเป็นข้าราชการถ่ายรูปโชว์นมผิดระเบียบข้อไหน

เป็นภาพขณะที่ข้าราชการสาวคนหนึ่งค่ะสวมเสื้อกล้ามสีขาวอยู่ด้านใน
ซึ่งเสื้อกล้ามตัวนี้สามารถมองเห็นเนินอกได้อย่างชัดเจนนะคะ
และสวมเสื้อคลุมแต่มีการระบุชื่อมีการระบุตำแหน่งว่าเป็นถึงขั้นหัวหน้าฝ่ายฝ่ายหนึ่งด้วย
โพสต์นี้พอโพสต์ออกไปค่ะเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสม
และข้อความดังกล่าวได้แพร่กระจายไปทั่วสังคมออนไลน์นะคะ
นางที่คำพรตันวัฒนะเป็นประหลัดเทศบาลเมืองท่าโขลงปฐุมธานี
เขาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทีมผู้สื่อข่าวค่ะ
เปิดเผยบอกว่ามีข้าราชการระดับหัวหน้าส่วนงานบริหารทั่วไป
คือคุณพัชรนัทการนัน

ได้โพสต์ภาพที่ไม่เหมาะสมลงในเฟซบุ๊ก

ได้เรียกมาสอบถามในเบื้องต้นแล้ว
และได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบรายละเอียดแล้ว
ซึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วย

ตนเองโพสต์รูปภาพเป็นประจำอยู่แล้ว
แต่ที่เห็นโพสต์ไปไม่ใช่ชุดข้าราชการค่ะ
อย่างรูปที่โพสต์เนี่ย
เรียนให้ทราบก่อนนะคะที่ที่กระแสว่าว่าชุดข้าราชการ
จริงมันไม่ใช่เป็นชุดข้าราชการนะคะ
อันนี้ต้องเข้าใจแล้วก็เข้าใจคำว่าชุดข้าราชการนิดนึง
แล้วที่เอาไปพูดว่าเป็นข้าราชการไม่เหมาะสม
คือชุดที่สวมใส่ค่ะเป็นชุดที่พวกเราสั่งทำขึ้นมาเอง
มันอาจจะมีข้อเสียตรงที่ว่าหน้าอกมันมีชื่อจริงนามสกุลจริง
แล้วก็ตำแหน่งว่าเป็นอะไร
แต่แต่เรียนให้ทราบก่อนว่าไม่ใช่ชุดข้าราชการแน่นอน
ยืนยันบอกว่าภาพที่ถ่ายแล้วก็โพสต์ลงไปจนเป็นปัญหา
ไม่ได้สวมชุดข้าราชการแน่นอนนะคะ

ประกอบอาชีพอื่นหลังจากที่เลิกงานนะคะ
ก็คือมีร้านค้ามีร้านอาหารมีคาแคร์
ไม่คิดว่าจะมีคนมาต่อว่าแบบนี้
แต่ว่าตอนนี้ลบรูปนี้ออกไปแล้ว
ขอโทษขอโพยกับสิ่งที่เกิดขึ้น
พร้อมที่จะรับผิดไม่มีเจตนาแอบแฝง
ที่เห็นในโพสต์เป็นเพียงมุมกล้องเท่านั้นค่ะ